งั้นพาไปทำบุญนะฮะคุณผู้ชมฮะที่นี่ภาคเหนือขึ้นไปเลยที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปชมพระอุโบสถเงินหนึ่งเดียวในโลกครับ เอาละเนี่ยฮะคือวัดศรีสุพรรณ
วัดเก่าแก่อายุประมาณสักห้าร้อยยี่สิบสองปี โอ้โหยาวนานขนาดนั้นเลยเหรอ ค่ะ
ต้าอลังการมากๆเลยทีเดียวพระอุโบสถหลังนี้มีขนาดกว้างสักประมาณห้าเมตร
ยาวสิบเจ็ดเมตรแล้วสูงสิบแปดเมตร
เป็นรูปทรงสถาปัตยกรรมแบบล้านนานะ
แล้วสร้างด้วยโลหะเงินและดีบุก

ฝีมือและภูมิปัญญาของชาวบ้าน

แล้วก็อยู่ที่นี่ก็คือชุมชนบ้านวัวลายนั่นเอง
เขาบอกว่าที่นี่เขามีฝีมือ
และขึ้นชื่อเรื่องของหัตกรรมเครื่องเงินอยู่แล้ว
ที่ฉันเคยไปซื้อเครื่องเงินที่บัวลาย
เขาจะมีตลาดนัดหรือว่ามีอะไรอย่างนี้ที่กันขายเครื่องเงิน

เขาบอกว่าทั้งภายนอกและภายในของพระอุโบสถ
ก็ประดับตกแต่งด้วยหัตกรรมเครื่องเงิน

และมีพระประธานที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า

ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย
ขนาดหน้าตักกว้างสักสามศอกสูงสี่ศอก
เนื้อทองสำริดอายุห้าร้อยสิบหกปี

แล้วตัดกับเงินข้างนี้ท่านดูอร่ามมากเลยนะ

เจ้าอาวาสบอกว่าภายในพระอุโบสถเงินเนี่ย
เขาไม่อนุญาตนะที่จะให้ผู้หญิงเข้าไป

เขาฝังสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ของมีค่า
แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่คือ นี่นี่

จะเป็นองค์แรกองค์เดียวในสององค์แล้วกันเนอะในไทย เป็นจุดเดียวจุดเดียวแล้วกันแห่งเดียว

เพิ่งเคยเห็นที่มาเป็นคู่แบบนี้

ช่วงนี้มันต้นเดือนไง
เป็นลวดลายเงินพระธรรม

พระทำจริงลงมือทำเลย
แล้วพระท่านก็มีฝีไม้ฝีมือในการแบบว่าแกะเงินอะไรนะ
จริงมีโอกาสไปกันนะ
ช่วงต้นเดือนแบบนี้อยากจะเล่าเรื่องของวัดเยอะ
สะสมแต้มบุญกัน
เดี๋ยวกลางเดือนเผื่อจะมีบุญไง